เมื่อกี้ดูเรื่องของการใช้จ่ายการฝากถอนกันไปแล้ว
การเดินทางข่าวนี้จะเป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องย่านมีนบุรีแล้วก็แจ้งวัฒนะ
เพราะว่าอีกประมาณสัก สี่ ปีนับจากนี้ไปนะครับคุณผู้ชมครับ
มีโอกาสได้ใช้รถไฟฟ้าแล้วหลังจากที่บริษัทชนะการประมูลนั้น
เขาเตรียมที่จะเดินหน้าก่อสร้างแล้วก็วางระบบการเดินรถ
เบื้องต้นนี้นะครับก็นำเข้าสู่ที่ประชุม

นี่คือเส้นทางของรถไฟฟ้าสองสายด้วยกันนะครับ
รถไฟฟ้าสายสีชมพูช่วงแครายมีนบุรี

ต้นทางอยู่ที่สถานีศูนย์ราชการจังหวัดนนทบุรีผ่านถนนติวานนท์
ก่อนจะเลี้ยวเข้าถนนแจ้งวัฒนะเชื่อมต่อกับถนนรามอินทรา
สิ้นสุดปลายทางที่สถานีมีนบุรีรวมระยะทาง สามสิบสี่จุดห้า กิโลเมตร
สถานีศูนย์ราชการนนทบุรีเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงบางใหญ่บางซื่อ
ส่วนสถานีหลักสี่เชื่อมกับรถไฟฟ้าสายสีแดงช่วงบางซื่อรังสิต
สถานีวัดพระศรีมหาธาตุเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีเขียวช่วงหมอชิดสะพานใหม่คูคต
สถานีวัชรพลสำหรับเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟฟ้าสายสีเทาในอนาคต
และสถานีมีนบุรีเชื่อมกับรถไฟฟ้าสายสีส้ม ช่วงตลิ่งชันมีนบุรีนะครับ
รถไฟฟ้าสายสีเหลืองช่วงลาดพร้าวสำโรงมีทั้งหมด ยี่สิบสาม สถานี ระยะทาง สามสิบ กิโลเมตร
เริ่มต้นที่จุดเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินที่แยกรัชดาลาดพร้าว ปลายทางสถานีสำโรง
ผ่านถนนราชพร้าว แยกลำสาลี ถนนศรีนครินทร์ถนนเทพารักษ์ เชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีเขียวช่วงแบริ่ง สมุทรปราการ
ที่สถานีสำโรงและสิ้นสุดแนวเส้นทางบริเวณถนนปู่เจ้าสมิงพราย
รถไฟฟ้าสายสีชมพูและสายสีเหลืองเป็นรถไฟฟ้ารางเดี่ยวแบบคร่อมรางครับ
มีระยะเวลาสัมปทานทั้งสิ้น สามสิบสาม ปี สาม เดือน ระยะแรกนั้นจะเป็นงานออกแบบและก่อสร้างงานโยธา
พร้อมติดตั้งระบบและขบวนรถไฟฟ้า สาม ปี สาม เดือน
ระยะที่ สอง งานให้บริการเดินรถและบำรุงรักษา สามสิบ ปี
พร้อมกับติดตั้งระบบและขบวนรถไฟฟ้ายืนยันความพร้อมในการเดินหน้าโครงการ
นะครับ ขั้นตอนนับจากนี้การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟมจะเจรจาต่อรองราคาก่อน
นำเสนอคณะรัฐมนตรีพิจารณาอนุมัติงบประมาณในเดือนเมษายนปีหน้าครับ
จากนั้นก็จะเริ่มก่อสร้างได้ทันที และคาดว่าจะแล้วเสร็จในปี
ภาครัฐจะลงทุนค่าจัดกรรมสิทธิ์ที่ดินและค่าก่อสร้างงานโยธา
และค่าระบบไฟฟ้าโดยสายสีชมพูนั้นมีวงเงินรวม ห้าหมื่นสามพันสี่ร้อยเก้าสิบ ล้านบาท
และสายสีเหลือง ห้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสิบ ล้านบาทครับ